ไปดูเหตุสลดเกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันหน่อยนะคะ
ลูกชายวัยเบนเจอร์เพศอายุ ยี่สิบห้า ปีเกิดอาการคลุ้มคลั่ง
น่าจะหลอนยาค่ะใช้มีดกระหน่ำแทงพ่อสิบสองแผลด้วยกันนะคะ
คือตอนแรกเนี่ยพ่อได้รับบาดเจ็บแต่สุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลค่ะ
คุณพ่อผู้เสียชีวิตก็คือนายประจักษ์เทพรักษ์อายุห้าสิบสามปีนะคะ
ท่านเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าขึ้น
ไปตรวจสอบบาดแผลตามร่างกายนี่ค่ะคุณผู้ชมทำกราฟิกให้ดูด้วย
ถูกลูกชายแท้ใช้มีดกระหน่ำแทงสิบสองแผลด้วยกัน
ทั้งที่ลำตัวหน้าอกลำคอแล้วก็กลางหลังนะคะ
ส่วนมีดที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยเป็นมีดปอกผลไม้มีความยาวสักประมาณสี่นิ้วแบบนี้ค่ะ
ทีนี้หลังจากที่เกิดเหตุแล้วตำรวจเนี่ยนอกจากจะลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ส่วนหนึ่งก็ไปที่โรงพยาบาลด้วยไปตรวจสอบสภาพศพของผู้ตาย
แล้วก็ไปสอบปากคำญาติของผู้เสียชีวิต
พบว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยก็คือลูกชายของผู้ตายเองนั่นแหละค่ะ
ก็คือนายคาทาวุฒิหรือเต่าอายุยี่สิบห้าปี
หลังจากที่ก่อเหตุใช้มีดกระหน่ำแทงพ่อตัวเองแล้ว
วิ่งหลบหนีไปเลยนะคะแต่ว่าตำรวจสามารถรวบตัวได้ทันควันค่ะ
ผู้ก่อเหตุตอนที่ตำรวจรวบตัวได้เนี่ยอาการยังคลุ้มคลั่งอยู่เลย
พูดจาไม่รู้เรื่องก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลด้วย
เพื่อให้คุณหมอ โรงพยาบาลท่าสาราตรวจรักษาอาการ
เนื่องจากว่าอาการคุ้มคลั่งเนี่ยตำรวจบอกว่าน่าจะเกิดจากหลอนยา
เพราะไปตรวจสอบประวัติเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ประวัติพบว่าเคยเสพยาเสพติดแล้วก็อยู่ระหว่างการบำบัดด้วยนะคะ
ผู้กำกับสพท่าสาราพันธ์ตำรวจเอกอนันต์ริกจันทร์บอกว่า
จากการสอบสวนผู้ก่อเหตุมีอาการติดยาเสพติดมานานแล้ว
มักจะมีอาการคลุมคลั่งอลวาดเป็นประจำ
ทำให้ผู้เสียชีวิตเนี่ยต้องพาลูกชายไปบำบัดที่โรงพยาบาลท่าสารา
ทีนี้คุณผู้ชมย้อนกลับไปก่อนเกิดเหตุสองวันนะคะ
ผู้เสียชีวิตไปเยี่ยมลูกชายที่บำบัดอยู่ที่โรงพยาบาลท่าสารา

ถูกมัดแขนมัดขาติดกับเตียงผู้ป่วย
พ่อค่ะหัวอกคนเป็นพ่อสงสารลูก
ก็เลยขอทางโรงพยาบาลบอกว่าขอได้ไหมเอาตัวลูกกลับไปบ้าน
เดี๋ยวจะไปรักษาดูแลเองที่บ้าน
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายอยู่กับลูกชายสองคน
จู่ลูกชายเกิดอาการคลุมคลั่งขึ้นมาอีก

พยายามเข้าไปช่วยเหลือเกลี้ยกล่อมปลอบปลอบลูกชาย

แต่ลูกชายยิ่งหนักข้อค่ะ

แล้วไปคว้ามีดปอกผลไม้มากระหน่ำแทงพ่อตัวเองจนกระทั่งเสียชีวิต
หลังจากที่ลูกชายเริ่มมีอาการสงบลงแล้ว

ตำรวจก็เลยควบคุมตัวไปที่โรงพัก
เพื่อไปสอบปากคำแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ